ดูข่าวนี้มันเตือนใจได้มากเลยนะคุณผู้ชม
เป็นไหมหลายบ้านเดี๋ยวออกไปหน้าหมู่บ้านแป๊บเดียว

เปิดเอาไว้แบบนั้นต่อให้เป็นหมู่บ้านปิดมีรปภก็ต้องระวังนะ
เหตุการณ์นี้พอโจรมันมาปุ๊บมันมองก่อนเลย
มันมองอ๋อกล้องวงจรปิดเอากล้องวงจรปิดไปสองตัวเอาแหวนไปวงหนึ่ง
แล้วจังหวะที่โจรมันเดินอยู่ในบ้านเนี่ยเจ้าของบ้านกับลูกชายกลับมาพอดี
พอเจอกันแล้วเป็นยังไงลองดูค่ะ
โอ้โหทำไมฝั่งฝั่งคนก่อเหตุมันดูชิวจังเลยอะ
ใช่ไงแล้วกลายเป็นว่าฝั่งเจ้าของบ้านแม่กับลูกชายเนี่ย
คือวิ่งกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแล้วก็ออกมาอันนี้คือจังหวะที่ตอนที่ไปถึงบ้านนะคุณผู้ชม

ซูมเข้าไปดูคืออะไร ข้าวของในบ้านมันถูกรื้อค้นแล้วเหมือนกับมีคนอยู่ข้างบน เออ
แล้วจริงด้วยพอแม่ลูกรู้ว่ามีโจรเข้าบ้านกลัวไง
วิ่งออกมาก่อนเลยแต่ไอ้คุณโจรน่ะสิเดินออกมาแบบชิวอะ
ค่อยเดินค่อยเดินเพราะอะไรรู้ป่ะมันคิดว่ามันไม่ได้
สองตัวของที่บ้านมาแล้วตามจับไม่ได้แน่
ไม่มีหลักฐานหรอก บ้านตรงข้ามเขาก็จับภาพเอาไว้ได้ ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมนี่เกิดขึ้นที่กระบี่นะคะ
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี้ยมันเกิดขึ้นเมื่อตอนสี่ทุ่มเมื่อวันที่หกที่ผ่านมา
คืนเมื่อวานนี้นะคะ หมู่บ้านนี้อยู่ที่ถนนมหาราชในเขตเทศบาลเมืองกระบี่ค่ะ
แหม คือพอเจ้าของบ้านมาถึงที่บ้านปั๊บเนี่ย
แม่กับลูกชายขับรถเข้ามามาเจอมาเจอคนร้ายเนี่ยตกใจ
เราคุยกับคุณแม่ด้วยนะคุณแม่ยุพยงอายุสี่สิบสามปี
เล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นน่ะแม่ไปรับลูกที่เรียนพิเศษ
ก็แม่ก็ชะล่าใจก็คิดว่าไม่มีอะไรหรอก
ขับไปรับลูกแป๊บเดียวเปิดประตูบ้านทิ้งไว้แบบนี้
ไม่นานแต่พอกลับมาถึงปั๊บข้าวของมันโดนรื้อค้น
แล้วก็รู้ด้วยว่ามีคนอยู่ชั้นสองพอเข้าไปเท่านั้นแหละ
แม่กับลูกก็กลัวเรื่องความปลอดภัยวิ่งหนีออกมา
แล้วคนร้ายที่เดินออกมามันเดินชิวมากเลยนะ
เอากล้องวงจรปิดไปสองตัวเอาแหวนทองไปหนึ่งวง
ที่จะบันทึกคลิปอะไรแล้วใช่ไหมก็เลยได้ภาพจากเพื่อนบ้านที่อยู่ตรงข้ามมาค่ะ
ผู้ชายคนนี้ที่เขาก่อเหตุสวมเสื้อยืดคอกลมสีฟ้านุ่งกางเกงขาสั้นใส่หมวกแก๊ปสีเทา
คนร้ายคงจะตั้งใจแหละมาเอากล้องวงจรปิด
จะได้ไม่เห็นหน้าเขาตอนที่เขาลงมือไง
แล้วพี่หมู่บ้านนี้เคยมีคนมาขโมยของแล้ว สองรอบในหนึ่งอาทิตย์แล้วนะ
น่าจะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าตำรวจเลยบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ของที่บ้านกล้องวงจรที่บ้านโดนขโมยใช่ไหมเดี๋ยวไปไล่ดูบ้านหลังอื่นในหมู่บ้าน
จะได้ประติดประต่อเส้นทางที่คนร้ายก่อเหตุแล้วก็จับกลุ่มมาดำเนินคดีนะคะ
ถึงบอกไงอย่าชะล่าใจบ้านหมู่บ้านจัดสรรบ้านหมู่บ้านปิด
ต่อให้ว่ามีรอปภอยู่ข้างหน้าก็อย่าชะล่าใจนะคะ

ครับร้านค้าน่ะถังก๊าซยังหายนะ
ถังก๊าซอยู่หน้าร้านเนี่ยยังหายนะครับ
ฉะนั้นอะไรที่ไม่เคยหายมันหายนะครับอย่าชะล่าใจเลยยุคสมัยนี้